คุณผู้ชมฮะวงจรปิดจากร้านขายของชำแห่งนี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ

เพราะว่ามีชายเสื้อขาวคนหนึ่งถูกผู้ชายอีกคน
ซึ่งเดินเหมือนขาเป๋มาเนี่ยนะฮะขาพิการมาเนี่ย
เอามีดยาวมีดยาวเป็นฟุตเลย
ไล่ฟันจนตัวเขาได้รับบาดเจ็บ

เสียงของผู้ชายเสื้อดำคนนี้ถือมีดยาวเนี่ยนะฮะ
และก่อนหน้านั้นคือฟันผู้ชายเสื้อขาวตั้งแต่อยู่ในซอยแล้วนะคุณนะ
ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเลือดอาบเลยแล้วเห็นเลือดที่พื้นไหมฮะ
นั่นคือเลือดของผู้ชายเสื้อขาวที่มันหยดตามพื้นเนี่ยนะครับ
กระทั่งผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ไปนอนล้มฟุบอยู่บนแคร่ไม้ข้างร้านขายของชำ
นี่สภาพเลือดท่วมเลย
เจ้าหน้าที่มาถึงโอ้โหตอนแรกคิดว่าโอ้โหยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังมีนะฮะเพราะเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เขาถูกฟันและถูกแทงหลายแห่ง
ถูกฟันที่หน้าผากเหนือคิ้วทั้งด้านซ้ายและขวายาวประมาณห้าเซนนะฮะ
หลังมือซ้ายยาวอีกประมาณห้าเซน
แผ่นหลังถูกแทงลึกประมาณ สามถึงสี่ เซน
เลือดไหลและตัวเขาก็หมดสติไปแล้วนะครับ
ผู้ชายคนที่บาดเจ็บคือนายสมยศระวาดเสิร์ชอายุ สี่สิบห้า ปี ทีนี้ฮะ
ตำรวจเองก็ต้องมาสอบถามเจ้าของร้านค้าที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายสมยศคนบาดเจ็บเดินมาซื้อน้ำส้มและขนม
ก่อนที่จะเดินกลับบ้านในช่วงจังหวะที่มาซื้อของ
เสร็จแล้วผู้ชายเสื้อขาวคนนี้คือนายสมยศเขาก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไปในซอย
เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยหลังจากนั้นเขาเดินกลับมาใหม่
ด้วยสภาพที่ใบหน้ามีเลือดถูกฟันออกมาแล้วนะคุณนะ
ถูกฟันออกมาแล้วแล้วผู้ชายเสื้อดำที่ฟันเขาอายุประมาณห้าสิบปี
ก็ตะโกนโวยวายบอกจะเอาอะไรกับกูอีกกูไม่กลัวไม่มีใครมาจับได้นะครับ
จนกระทั่งมีการแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยเหลือนะฮะ
หน้าล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านของผู้บาดเจ็บนะครับ
ไปพบกับพ่อของผู้บาดเจ็บพ่อผู้บาดเจ็บเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่ารู้สึกเสียใจถ้าลูกโดนทำร้ายก่อนหน้านั้นลูกประสบอุบัติเหตุ
ก็เป็นคนช้าเป็นคนพิการอยู่แล้วนะฮะยังมาโดนทำร้ายอีก
ครอบครัวหาเช้ากินค่ำเก็บของเก่าขายไปวันตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง
เขาไปมีเรื่องอะไรกันจนถูกผู้ชายเสื้อดำซึ่งจริงอะ
บ้านอยู่ห่างจากบ้านของคนนี้ไปประมาณร้อยเมตรเอง
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มแล้วก็สอบสวนกันต่อนะครับ